คะหลังจากที่ออกมาประกาศปิดฉากความรักลงไปนะคะของ คุณปีเตอร์คอปไดเรนดอลแล้วก็สาวพลอยพลอยพันธ์เนี่ย รู้สึกว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแล้วก็ร้อนระอุมากในโลกโซเชียลโดยเฉพาะการพุ่งเป้าไปที่หนุ่มปีเตอร์คอปไดเรนด อลนะคะค่ะ อืมถูกต้องแล้วอย่างที่คุณพลอยบอกนะคะเห็นได้เยอะแยะมากมายในโลกโซเชียลสำหรับการออกมาโจมตีคุณพ่อลูกสองอย่างหนุ่มปีเตอร์คอฟไดเรนดอลนี่แหละค่ะ ขณะที่วันพรุ่งนี้นะคะหนุ่มปีเตอร์พร้อมกับเพื่อนๆแก๊งบิ๊ก ค่ะ
จะไปออกงานด้วยรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะไปติดตามชมกันค่ะ หลังจากที่ภรรยาสาวพลอยพลอยพันธ์ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับเตรียมนับถอยหลังยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ดูเหมือนว่าความร้อนแรงในโลกโซเชียลจะพุ่งเป้าไปที่สามีนักร้องหนุ่มปากกว้างปีเตอร์คอปไดเรนดอลทันทีโดยในภาพล่าสุดที่เขาโพสต์คู่กับลูกชาย
ระเบิดอารมณ์ของสังคมออนไลน์ ที่เข้ามาโพสต์ข้อความตำหนิปีเตอร์อย่างเผ็ดร้อน ที่สุดท้ายก็ไม่สามารถประสานรอยร้าวครั้งนี้ได้สำเร็จ บางก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่ผ่านมา เป็นสาเหตุให้ครอบครัวต้องพังลง ขณะที่บางส่วนจะเลิกติดตามดาราหนุ่ม และไม่สนับสนุนผลงานของเขาอีกต่อไป แต่ก็ยังมีแฟนคลับบางส่วนที่เห็นใจ และเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องครอบครัว คนสองคนจึงรู้ดีที่สุดว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
และอยากเห็นเขาทำหน้าที่คุณพ่อของลูกชายทั้งสองต่อไป ขณะที่ปีเตอร์ก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุด โดยสื่อมวลชนได้รับแจ้งว่าในวันพรุ่งนี้ปีเตอร์พร้อมด้วยเพื่อนสมาชิกแก๊งบิ๊กไบค์
เปิดใจเรื่องรายการใหม่ที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง
พร้อมกับให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในภายหลังอีกด้วยค่ะ